ธรรมชาติแบบโอ้โหสดชื่นจริงคุณผู้ชม
นี่เนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมอากาศดีมากเลย
คือไปกับหมอช้างนี่แหละค่ะซึ่งเป็นแบบว่าหมอดูคู่ใจ
ดังด้วยนะคุณผู้ชมหลายคนก็เลยเกิดคำถามนะคะว่า
ตกลงแล้วเนี่ยไปดูเรือนหอหรือเปล่า
คือไปดูที่จะสร้างเรือนหออะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ซึ่งนะก็ต่อมเผือกกระตุกขนาดนี้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็เลยสอบถามหมอช้างมาค่ะ
แบบเคลียร์ทุกประเด็นเลยค่ะหมอช้างก็กรุณาตอบกับเราด้วยนะคะ
ตกลงแล้วคุณอ้ำพัชราภาซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยของเรา

จริงก็ไปดูที่กันแหละครับนะครับคือ
คือคุณอ้ำเนี่ยเขาก็อยากจะทำเหมือนสวน

ก็คือเขาอยากจะเหมือนกับอะมีเป็นที่สำหรับเปลี่ยนบรรยากาศ
นะให้กับคุณพ่อซึ่งซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองอะไรแบบเนี้ย

แค่เป็นเป็นขั้นตอนของการไป เลือกดูสถานที่

ถ้าที่มันราคาถูกก็จะตัดสินใจเร็วกว่าฮวงจุ้ย
ค่ะอาจารย์ตอบดีจังเลย
นะไอ้ที่หมอช้างพูดมาทั้งหมดที่เป็นหลักนู่นหลักการทุกอย่าง
สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อราคาอย่างนี้
เห็นบอกว่ากระซิบบอกว่าจริงแล้วราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าเรื่องเรือนหอหรือเปล่าต้องรอลุ้นนะคะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าใครติดตามภาพนะคะคุณอ้ามกับคุณพกที่เขาสวีทกันมากขึ้นเลยอะ